ส่วนเรื่องนี้นะคะเรื่องนี้ก็เป็นคำถามที่ต้องการคำตอบจริงเลยนะคะ
เพราะว่าเป็นเรื่องที่คนคนหนึ่งคนคนเดียวค่ะมีบัตรประชาชนถึงเจ็ดใบ
แล้วมันเกิดในช่วงเวลานี้ใกล้จะเลือกตั้งแล้วด้วย

รูปเดียวกันหมดเลยแต่จริงถ้าไปดูในรายละเอียดเนี่ย
มันก็จะมีบางส่วนที่ไม่เหมือนกันทั้งหมดนะคะ
เนี่ยค่ะคนหนึ่งคนทำไมมีบัตรประชาชนเจ็ดใบ

แล้วมันเกี่ยวกับเรื่องของมิจฉาชีพออนไลน์ด้วยหรือเปล่า
ประเด็นนี้ก็น่าสนใจทั้งสองประเด็นเลยนะคะ
บัตรประชาชนเจ็ดใบก็ถูกตั้งคำถามเลยค่ะ
หน้าหน้ารูปในบัตรประชาชนเนี่ยจะเห็นว่ามันเหมือนกันหมดเลยนะคะ
แต่ถ้าไปดูชื่อไปดูนามสกุลและเลขที่บัตรประชาชนเนี่ย
จะไม่เหมือนแล้วทีนี้ก็เลยมีคำถามว่า
อ้าแล้วเจ็ดใบนี้ใบไหนใบจริงใบไหนใบปลอมนะคะ
พอไปตรวจสอบก็จะพบอย่างนี้ค่ะ

ในทุกใบเลขสิบหลักไม่เหมือนกันแต่สามหลักท้ายจะเหมือนกัน
เลขสองชุดก็คือ เจ็ดหกหก สี่ใบ แล้วก็มี เจ็ดหกหนึ่ง สามใบ
รายละเอียดในในบัตรประชาชนเนี่ยนะคะทุกใบชื่อนามสกุลไม่เหมือนกันเลยค่ะ
แม้แต่ใบเดียวแต่สิ่งที่เหมือนก็คือ
คนคนนี้เกิดวันเดือนปีบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัด
อยู่ที่กาญจนบุรีเหมือนกันวันออกบัตรวันหมดอายุคือวันเดียวกัน
เจ้าพนักงานปกครองที่เป็นคนเซ็นออกบัตรก็เป็นคนเดียวกันทุกใบ
คือมันจะมีการเปลี่ยนดีเทลบางส่วนที่ไม่เหมือนกัน
แต่มันจะมีบางส่วนซึ่งเป็นส่วนใหญ่ก็ยังเหมือนกันอยู่
ทีมข่าวของเราเลยไปเลยค่ะบัตรนี้ไปออกที่ว่าการอำเภอเมืองกาญจนบุรี
ก็ไปถามที่ที่ว่าการอำเภอเมืองกาญจนบุรีเลยนะคะ
ในอำเภอบอกว่าเจ็ดใบเนี่ยปลอมทุกใบมีการทำขึ้นมา
ส่วนผู้ชายที่อยู่ในบัตรนี้นะคะเขาชื่อว่านายพาคิน
เราขออนุญาตไม่พูดถึงนามสกุลแล้วกันนะคะ
คุณพาคินเนี่ยเคยไปทำบัตรที่เทศบาลเมืองกาญจนบุรี

ทีนี้กำลังตรวจสอบอยู่ว่าแล้วที่มันปลอมแปลงขึ้นมา

ย่าแต่ไปทำบัตรอยู่ที่เทศบาลเมือง เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอเราก็เป็นห่วงว่าเฮ้ยเรามีเจ้าหน้าที่เราทุจริตเปล่ารีบเช็คด่วนเลยเพราะสุดท้ายก็ไม่ไม่พบนะ ส่วนส่วนตัวกรณีไอ้ภาคินเนี่ยมีตัวตน
มีตัวตนจริงอยู่บ้านเลขที่นี้แหละ เกิดวันเดือนปีนี้แหละ แต่ไปเปลี่ยนรหัสสิบสามหลัก สับกันไปสับกันมา อ๋อครับ ครับ อ่า
ในเรื่องนี้ก็ต้องมีการย้ำเตือนกันเลยนะคะ
โอ้โหมากันแบบนี้นะคะมีหน้าเราอยู่
แล้วถ้าเกิดมันเป็นบัตรปลอมแล้วมันเป็นหน้าเราทำไง

นะคะนายแมนรัฐรัตนสุคนอธิบดีกรมการปกครองบอกว่า
เป็นการทำบัตรปลอมโดยใช้ชื่อบุคคลอื่น
แล้วก็มอบหมายให้นายทะเบียนท้องถิ่นแจ้งความดำเนินคดีค่ะ
ส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตบอกว่า

จะเอาไปใช้ประโยชน์ในการเลือกตั้งหรือเปล่า
ก็ย้ำเลยค่ะบอกบัตรปลอมแบบนี้ใช้ไม่ได้นะคะ
เพราะข้อมูลในระบบทะเบียนกับบัตรมันไม่ตรงกัน
คือเวลาเราไปเลือกตั้งเขาก็ต้องมีการตรวจเช็ค

ก็ไม่สามารถเอาไปใช้ในการเลือกตั้งได้นะคะ
แต่ว่ามองเผินคือมันอาจจะไปใช้ทำธุรกรรมได้หรือเปล่า
เพราะว่าตัวเลขอะไรมันมีครบหมดเลย
ก็อันนี้น่าห่วงนะคะ
ล่าสุดท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอก

ก็มีการเชิญตัวนายพาคินมาสอบปากคำ
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าได้ส่งสำเนาบัตรของตัวเอง
ไปขอกู้เงินออนไลน์ยังไม่ได้กู้เลยค่ะ
มาพบว่าเนี่ยบัตรถูกปลอมแปลงไปนะคะ
ก็เดี๋ยวต้องสอบสวนเพิ่มเติมว่ากลุ่มไหนที่ไปปลอมบัตรเขา
เกี่ยวข้องกับแก๊งมิจฉาชีพออนไลน์หรือไม่นะคะ
และล่าสุดเนี่ยนายพาคินที่เป็นเจ้าของรูปภาพในบัตรประชาชน ทั้งเจ็ด ใบ เออเออเขาว่าไง
ก็ไปแจ้งความที่สพลาดย่ากาญจนบุรีแล้วนะคะ
เป็นการยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นเจ้าของบัตรทั้งเจ็ดใบนะคะ

แล้วตนเองก็เคยตกเป็นผู้เสียหาย
ถูกแอบอ้างเอารูปไปทำบัตรปลอมเปิดบัญชีม้าด้วย
คือก่อนหน้านี้ก็เป็นผู้เสียหายโดนโดนทีนึงแล้ว
อันนี้มาโดนอีกเจ็ดใบนะคะ
ตอนนั้นที่เขารู้ว่าโดนเอาบัตรไปเปิดบัญชีม้า
ตำรวจโทรมาหาเขาก็แจ้งความไปทีนึงแล้วค่ะ
ตั้งแต่เดือนกันยายนนะคะที่ผ่านมา
จนกระทั่งมาพบบัตรสวมชื่ออื่นแต่เป็นรูปถ่ายของตัวเอง

ว่ากลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มนี้เป็นเครือข่ายเดียวกันค่ะ
ผมเชื่อว่าน่าจะหลุดไปใน แอปแอปเงินกู้นอกระบบ

เราเคยสมัครใช่ไหมครับเคยสมัครเคยสมัครสมัครแล้ว
แต่ก็ไม่ได้เงินกู้แล้วก็เสียข้อมูลบัตรประชาชนผมไปด้วย
มีเจ้าหน้าที่ตำรวจโทรมาโทรมาหาผม
เขาเขาแจ้งว่าผมเนี่ย ใช่ชื่อ ใช่ชื่อนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วทีนี้ผมก็บอกว่าผมไม่ได้ชื่อนั้น
ที่เป็นเจ้าของบัญชีที่ผู้เสียหายโอนไป
ทีนี้ผมก็เลยรู้ว่ามีคนเอาบัตรประชาชนผมไปเปลี่ยนชื่อ
สวมบัญชีม้า หลอกล่อให้กับผู้เสียหายโอนเงินค่ามัดจำ

คือก็เรื่องอย่างนี้ก็กังวลเลยนะคะ
เพราะว่าถ้าดูอย่างนี้มันก็เกิดขึ้นกับใครก็ได้นะคะ
เราเอาสำเนาไปจะไปขอกู้เงินออนไลน์

ต้องระวังดีนะฮะเขียนกำกับขีดค่ากันอะไร
สำเนาบัตรประชาชนอย่างไรให้ถูกต้อง
นะดูเอาไว้ครับแล้วก็ทำตามด้วย